เราข้ามไปดูเจวีกันก่อน
ใช่ค่ะเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
ดิฉันเนี่ยนั่งฟังอยู่หน้าจอเลยนะคะ
แล้วก็เป็นคนเล่าเองด้วยสำหรับเรื่องราวของเจวี

นักร้องน้องใหม่เพิ่งเข้าวงการดัง
ยังไม่ทันไรก็เทพระเอกสุดหล่อ

ไม่ใช่พี่ก้องห้วยไร่ไม่เกี่ยวเลย
นี่แหละค่ะเห็นบอกว่าโพลที่เขาเมาส์กันนะ
ในเพจต่างเนี่ยก็ลงอยู่ที่นักร้องคนหนึ่ง

แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะฝ่ายหญิงทำตัวห่างเหินโทรไปก็ไม่รับ
อยู่ดีก็หายไลน์ก็ไม่ตอบด้วยนะฮะ

แอบซุ่มว่าเออจะไปรับที่งานดีกว่านะคะ

ฉันพูดว่าอยู่ดีก็หายไลน์ก็ไม่ตอบ

แฟนใหม่เขายังไม่ได้นอนหรือเปล่า พระเอกเนี่ยไปรอรับที่งานโป๊ะแตก

ไปเจอแรปเปอร์หนุ่มค่ะปาดหน้าคว้าตัวไปเฉยเลยนะ

มีความรักซับซ้อนทับซ้อนนั่นเอง

ไปคว้านักร้องสายแรปหน้าตาเฉยเลย
เห็นว่าสงสารก็แต่พ่อพระเอกคนนี้นะคะ
เฮิร์ตหนักทีเดียวเชียวสติสตังค์หายไปหมด
กลับมาทำงานแทบจะไม่ไหวเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
นักร้องแรปนี่ยังไม่ได้นอนหรือเปล่า

ยังไม่ได้นอนเลยดูลิเวอร์พูลเมื่อคืน

ก็คุณผู้ชมติดตามแฉแหลกแยกวิพาได้ทุกวันเสาร์นะคะ
ช่วงเย็นรับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ